วันนี้มีเรื่องราวดีๆคุณผู้ชมเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ครั้งสำคัญเลยค่ะ
กับการจัดแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ครับแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
เปญที่จะช่วยคนไทยไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพปีสองครับ
เรามีจำนวนร้อยรางวัลด้วยกันแล้วก็ทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทค่ะ
อีกสามรางวัลให้ลุ้นกันทุกเดือนเลยครับ
อยากได้ไหมคะ ถ้าอยากได้เนี่ยเดี๋ยวน้ำแข็งจะบอกกติกา อยาก
กติกาเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมทำยังไงรู้ไหม
คือคุณผู้ชมได้ร่วมลุ้นทั้งคาราบาวแดงแล้วก็นอกจากคาราบาวแดงแล้ว
ก็ยังมีคันโซคูณสองด้วยนะคะหนึ่งเลยเนี่ยวิธีการง่ายๆ เห็นคำว่าเขียนใช่ไหมคะ
ต้องเขียนลงบนกระดาษเขียนด้วยลายมือนะคะ หลังจากนั้นพับแล้วก็ใส่ไว้ใต้ฝาคาราบาวแดง
บีบให้แน่น ข้อสองค่ะ ข้อสองคือเขียนคำว่าตับ พร้อมชื่อนามสกุล
เบอร์โทรศัพท์บนกระดาษเขียนด้วยลายมือนั่นแหละแล้วก็พับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสอง
บีบให้แน่นเหมือนกัน หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็นำส่งตู้ปนสอง
บางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือบางคนบอกว่าเอาไม่ได้ส่งได้ไหม
ร้านถูกดีมีมาตรฐาน หรือว่าจะเป็นร้านค้าที่ร่วมรายการ
ก็ได้เหมือนกันนะคะย้ำนะคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม
จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ เราจะประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับ
มอเตอร์ไซค์คนแรกเนี่ยเริ่มวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้
ในรายการตลอดข่าวช่วงเก้าโมงครึ่งค่ะงานนี้นะแจกจริง
ส่งเยอะมีสิทธิ์เยอะส่งมากมีสิทธิ์มากนะคะ แล้วคุณผู้ชมดูความเป็น
คาราบาวนะในช่วงที่ข้าวของขึ้นราคาแต่คาราบาวยังคงยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิมครับ
สิบบาทเท่าเดิมแถมฝายังส่งชิงโชครางวัลได้ด้วย
เราไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะครับเริ่มส่งฝากันได้เลยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
นี่ คาราบาวครับ อื้อฮือ ทั้ง คันโซคูณสองแล้วนะแล้วก็คาราบาวด้วยนะค่ะ เออ